ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งที่กำลังพยายามพยายามปั๊มลูกคนที่สองอยู่นะจ๊ะ
สำหรับคุณพ่อชาคริสแย้มนามค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าช่วงนี้ค่อนข้างฟิตหนักนะ
ทั้งเรื่องของสุขภาพแล้วก็การทำการบ้านกับคุณภรรยาด้วยจ้า
แถมรอบนี้หนุ่มคริสยังแอบลุ้นลูกแฝดอีกด้วยนะคะ

แล้วก็อย่างที่บอกครับก็ขยันนิดนึง

ก็มีคุยกันว่าแบบก็ขยันหน่อยสิบอกครับ

เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสองครั้งอาจจะออกมา
รวมแล้วเป็นสามหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าเพราะทางเรามีเชื้อแฝดจากทางคุณพ่อ
แต่ว่าก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ก็ต้องดูต่อไป

ชอบมากคุณแอนชอบภรรยาเขามากนะฮะ